เราเรียกความคิดเห็นจากคุณผู้ชมที่ชมข่าวเที่ยง
ทางไลน์หน้าจอเกี่ยวกับกรณีนี้กันหน่อย

เพราะว่าโลกโซเชียลเขาแชร์กันกระหึ่มเลยนะครับ
วิ่งกันเต็มท้องถนนที่จังหวัดน่าน
พอมาถึงสี่แยกโอ้โหมีรถหรูนำขบวนสองคัน
คอยมาปิดกั้นรถคันอื่นตรงแยกนะครับ
แล้วก็ปล่อยให้ขบวนรถหรูของพวกเขาเกือบ สามสิบ คัน
ไฟแดงไปได้เท่ากับฝ่าไฟแดงไปแล้วครับ
คุณอริยาดูแล้วรู้สึกไง
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้แล้วจะมีไฟจราจรไว้ทำไมคะ

คิดว่าขับรถหรูแล้วทำอะไรก็ได้เหรอปิดเมืองแบบนี้ก็ได้เหรอครับ

เพราะว่าเรื่องนี้มีความคืบหน้าทางด้านของคดีนะครับ

ในโลกโซเชียลมีเผยแพร่สักสองคลิปนะครับ

ก็จะเห็นว่ารถคันสีเหลืองกับรถอีกคันหนึ่งกำลังจอดขวางทาง
ให้รถหรูเกือบสามสิบคันเนี่ยนะครับ
โอ้โหวิ่งฝ่าไฟแดงไป
บางคนบอกโอ้โหมีรถนำขบวนมาด้วยเหรอเนี่ย
ปิดกั้นการจราจรให้เหรอเนี่ย
และคนที่โพสต์นะครับเขาก็โพสต์แล้วก็ระบุข้อความว่า

คุณจะขับรถอย่างไรก็ได้งั้นหรือ
ไฟแดงรถหรูก็ไม่ต้องจอดหรือคะ
นี่เป็นคำถามคุณผู้ชมเห็นไฟแดงชัดเลยนะฮะ
เป็นคลิปภาพคารวาลรถหรูเกือบสามสิบคัน
ขับฝ่าไฟแดงแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย
บริเวณสี่แยกพันต้นใจกลางพันต้นนะครับใจกลางเมืองน่าน
หลังจากที่มีรถหรูจำนวนหนึ่งขับผ่านไฟเขียวไป

หรูสีเหลืองกับสีเทาสองคันก็เลยไปจอดขวาง

จอดขวางถนนฝั่งไฟเขียว
และเปิดให้ทางเพื่อนขับฝ่าไฟแดงออกไป

เขานับจำนวนรถทีละคันทีละคันจนครบ

นายวันวันคาเลล่า
ส่วนคันที่วิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็
โอ้ปอสทั้งนั้นนะคุณนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมแต่ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อรถเขาหรอกนะ
แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของคนขับ
คุณผู้ชมมีล่าสุด

ล่าสุดเนี่ยนะคะคือผู้สื่อข่าวเขาก็รายงาน
ว่าเมื่อคืนนี้กวนไฮโซเนี่ยนะคะ
ก็ได้เข้าพบกับพันตำรวจตรีสำรานวงชายา

เพื่อรับทราบข้อกล่าวหากระทำผิดกฎหมาย
ฐานขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรสีแดง
แล้วก็ขับรถในลักษณะกีดขวางการจราจร
คือมีผู้กำกับมาตักเตือนให้ปฏิบัติตามกฎหมายจราจร
แล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับไปแล้ว สิบสาม ราย

บาท สิบเอ็ด รายนะคะ ห้าร้อย เนี่ย
ส่วนอีกสองรายก็คือสองคันที่มาจอดกั้น
คันเหลืองกับคันเทาเปิดหลังคาเนี่ยนะฮะ
ใช่ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในความผิดฐานขับรถ
ในลักษณะกีดขวางการจราจร
อันนี้ก็โดนโทษปรับ หนึ่งพัน บาท
ซึ่งเรื่องนี้นะฮะพลตำรวจตรีสันโพรักษา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน่าน
บอกว่าโดยปกติแล้วการที่มีเป็นคณะใหญ่แบบนี้

จะมีการแจ้งมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทราบ

แต่ในกรณีนี้ไม่ได้มีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ
กระทำกันเองโดยภาระการ
จึงได้ทำการลงโทษ
รถหรูที่สามารถติดตามได้

และในส่วนของรถที่ยังไม่สามารถตามได้
ก็จะส่งใบสั่งตามทะเบียนรถ
ไปที่บ้านของท่านครับผม
คนเขาก็บอกว่าโอ้โหห้าร้อยอะพันหนึ่งอะมีการประชดด้วยนะ
สงสัยต้องขายรถมาจ่ายค่าปรับละมั้ง
คือประชดว่าโอ้โหทำไมแบบว่าปรับเขาแพงจัง

แต่ว่าตามกฎหมายจราจรก็ต้องถูกปรับแบบนี้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
นะครับแต่ว่าคนในโลกโซเชียลเขาบอกว่า

ที่รถหรูก็ยังโดนลงโทษเมื่อผิดกฎหมาย
ไม่ใช่ว่าจะใหญ่ครับฟ้าหรือใหญ่ครับถนน

ทำไมเราไม่ลองปรับตามเปอร์เซ็นต์ของราคารถ